น้าว่าอาชีพอะไร ที่ผู้หญิงอยากได้เป็นแฟนมากที่สุด

อาชีพที่ผู้หญิงอยากได้เป็นแฟนมากที่สุดก็คืออาชีพนักฟุตบอล

อาชีพอะไรจะต้องถามว่าเสียวไหมครับ

โอ้ยหน้าด้าน

เหลือมนุษย์จริงๆ

ยัง ยังไม่ได้

และอาชีพอะไรที่เด็กๆอยากได้เป็นพ่อมากที่สุด

อาชีพโกฟุตบอลมันเกี่ยวอะไรโกฟุตบอล

เอาแล้วเกี่ยวอะไรได้เป็นพ่อ
อ้าวเด็กต้องอยากได้โกฟุตบอลเป็นพ่อ
เพราะว่ามันชอบรับลูก

มึงเคยเห็นโกที่ไหนปัดลูกทิ้งลูกขว้างไหม

โอ้โห

อะไรเล่นเกมมากไปเกมมากไป อะไรอะ

มีกระทงกระทะ เฉพาะมึง
เฉพาะมึงคลานเนี่ยหมดไปห้านาทีเนี่ย

นี่นะไอ้เนี่ยไอ้ ไอ้

ไอ้น้องเนี่ยร้านเนี่ยเอ็งเข้ามาเนี่ย
เพื่ออะไรไม่เคยซื้ออะไรเลย
อะไรนะ โอ้โห ใช่ใช่สงสัยที่สัตว์ตายเลย ล่าสัตว์

ฟันกูเหยิน บ้าเปล่าว่าสัตว์ร้าย ไป อะไรอะ หน้ามันเหรอเสียงตบแป้งดังเปี้ยเลยอะ ไม่ได้ตบแป้งตบหน้ามัน
เจ๊มันไม่เคยซื้อของร้านเราเลยอะไอ้

ทำฟันน้าอีก มีอะไรฮะ อะไร มาเคยซื้ออะไรบ้างไหมฮะ เออ ก็ จะ จะมาปรึกษา
ปรึกษาอีกแล้ว ปรึกษา แต่เรื่องแล้วเตรียมหาของให้มันเลย ปรึกษาอีกแล้ว ไม่ ก็นี่ไง

ทหารถือปูนแบกปูนไปโบกปึก ทหารถือปืนแบกปูนโบกตึก ทหารถือปูนแบกปูน

ทหาร
ทหาร ถือปูนแบกปืนไปโบกตึก
ไม่ใช่เว้ย ทหารถือปืนแบกปูนโบกตึก
พูดให้พี่เขาฟัง ทหารถือ
นแบกปูนไปขาย พูดยังไงอะพี่

เอาคำง่ายๆเลยพูดเลยนี่นะ เอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหางหมูไป อะไร
หูหมีอ้อหางหมีไม่ใหญ่หูหมูหูหมูหูหมีดูสูสีหูหมีหูหมู

ใช่ไหม

หูหมูหูหมีดูสูสีหูหมีหูหมู เหรอ

เฮ่ย
ไม่เอาแล้วพี่ผมเป็นทหารดีกว่า

ทหารถือปืน แบกปูน

โอ้โห ผมอยากเป็นทหาร มันอยู่ไหน

พี่ครับผมอยากเป็นอาหารครับ

ทหารถือปืน แบกปูนไปโบกตึก เฮ้ยพี่

ปูนซีเมนต์สำเร็จรูป

เหมาะมากเลยสำหรับกิจมวลเบาเนี่ย
น้องเอาของพี่ดีกว่าปูนซีเมนต์สำหรับฉาบ
ได้นะเว้ย เอาของน้าดีกว่าของน้าปูนซีเมนต์สำหรับปรับพื้น
ปรับฮะ จริงป่ะ เวลา ปรับพื้นถูกที่สุด จริงดิ

ของน้าถูกสุด ใส่น้ำปุ๊บใช้ได้เลย ของพี่ดี กว่า

ผลิตภัณฑ์ปูนซีเมนตาเสือ

ปั๊บปั๊บ